ข่าวเช้าไทยรัฐมาแล้วครับ
ติดพันอยู่นะครับคุณผู้ชมครับสีสันข่าวเช้าไทยรัฐวันนี้นะครับ
วันจันทร์แบบนี้นะครับเป็นเรื่องราวที่เตรียมตัว
คริสต์มาสพรุ่งนี้นะครับ วันนี้ก็เลยมีเพลินๆเรื่องของ
น้องแมวที่น่ารักครับผมน้องแมวน่ารักแบบไหนนั้น
เชิญชมได้เลยครับ Jingle bell jingle bell jingle all the way อย่าอย่าอย่าอย่าอย่ามาแตะอย่ามาจับ
ถึงวันใครหยิบมีเรื่องเข้าใจไหมของใครของใครก็ห่วงถึงเวลาก็แจกเองแหละนะเชื่อกันหน่อยสิครับ เมียวเมียว ตื่นนอนตอนเช้าดูข่าวเช้าไทยรัฐ มาอาบน้ำกันอาบหรือยัง
อาบน้ำกันหรือยัง การอาบน้ำเล่นน้ำได้ลุ้นบ้าง
เล่นบ้างก็ดีนะครับคุณผู้ชมครับสดชื่นแต่เช้าครับคุณผู้ชมครับ
เย็นสบายไปเลย
ชีวิตไอ้แมงมุมในวัยเด็ก ก็ถือได้ว่าต้องเรียนรู้ในเรื่องของการกระโดด
การเกาะผนัง การฝึกจับฝาผนังในพื้นที่กองบัญชาการของไอ้แมงมุม
การฝึกใช้ความสามารถพิเศษความสามารถเฉพาะตัว
อันนี้ห้ามลอกเลียนแบบนะครับ
การขนย้ายชิ้นส่วนของโรงงานขนาดใหญ่ ระบบขนส่งโลจิสติกต้องแม่นยำ
ต้องมีระยะห่างความแม่นการเดินทางการข้ามสะพาน
ของรถพ่วงคันนี้กะระยะได้ครับถ้ากะไม่ดีนะครับ
มีหวังตกสะพานเลยทีเดียวค่อยข้ามค่อยลุ้น
ตีโค้งแล้วก็เลี้ยวครับผม รอดครับรอด ผ่านไปได้สบายสบาย
ถ้าเป็นแบบนี้นะทิศเป้ขอบอกคำเดียวว่า
อย่างนี้ก็แปลกดีนะครับ